ดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะตอนนี้ชาวเน็ตรุมประนามหยามเหยียดมาก
ว่ารถตู้สองคันเนี่ยแรงน้ำใจมาก
คุณทำได้ลงคอได้ยังไงอีกแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
รถ ขับขวางรถพยาบาลรถพยาบาลเนี่ยจะไปส่งผู้ป่วย
เปิดไซเรนก็แล้วบีบแตร่เตือนก็แล้ว
แต่ทั้งสองคันนะคะไม่ได้อีนังขังขอบใดเลยนะคะ

นี่แหละนาทีชีวิตคนไม่หลบรถหรอกครับไม่หลบรถโรงพยาบาล เออ

ใช่ ไอเรานี่เห็นรถขวามาเรารีบหลบเลย ไม่มีน้ำใจเลยอะ
นี่ขนาดทั้งบีบแต่ทั้งเปิดหวอทั้งนี่แล้วแบบยังแบบ ต้องใจเย็นขนาดไหน
ทำไมใจร้ายจังเลยอะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วคิดเห็นยังไงส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
เอาจริงเราก็เห็นนะว่าซ้ายมันโล่ง
นะคุณสุภาษารา หลบซ้ายได้อะค่ะบางคนก็ชอบต่อว่ากลับไปที่รถพยาบาลนะ
บอกอ้าวคุณหลบซ้ายได้คุณก็ไปซ้ายเองสิ
กับการที่เขาไม่เบี่ยงซ้ายเนี่ยคือเป็นการรักษาผู้ป่วยนะคะ
เพราะเวลาเคลื่อนย้ายรถครั้งหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงชีวิตผู้ป่วยนะ
ถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยเนี่ยเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุแรง
งเนี่ยเดี๋ยวมันเคลื่อนนะ มันตกเปรย์ขึ้นมาทำยังไงอะคะ

หลานของผู้ป่วยผู้ชายคุณลุงที่อยู่ในรถเนี่ย
เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วให้ข้อมูลบอกว่า
ลุงของเธอป่วยมีอาการความดันตกก็เลยประสานรถพยาบาลให้มารับตัว
นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ระหว่างทางก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปแชร์พฤติกรรมของรถตู้ทั้งสองคัน
แล้วนำไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปแน่นอนนะคะว่า
ชาวเน็ตเขาก็ตำหนินะตำหนิถึงพฤติกรรมว่ารถตู้ทั้งสองคันเนี่ยแรงน้ำใจมาก
แล้วเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมในเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
ก่อนหน้านี้ทางเพจเฟซบุ๊คของกองปราบเขาก็เคยมีการโพสต์ถึงข้อกฎหมาย
สำหรับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่หลบรถพยาบาลระวังเจอข้อหาฆ่าผู้อื่นนะคะ
หากไม่ยอมหลบรถพยาบาลถือว่าผิดกฎหมายจราจรมาตรา เจ็ดสิบหก
มีโทษไม่เกินปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ส่วนการขีดขวางรถพยาบาลแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรง
ทำให้ผู้ป่วยในรถพยาบาลถึงแก่ชีวิตอาจเข้าข่ายกระทำความผิดโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถ้าเกิดว่าคนในรถตายเนี่ยคือไม่ได้แช่งนะคะ
คุณกลายเป็นฆาตกรเลยนะ
และเป็นลักษณะตั้งใจด้วยตั้งใจขวาง
บีบแตรก็แล้วไซเรนก็เปิดแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเรียนรู้กันไปนะคะก็คือจะต้องไม่ขวางรถไซเรนนะคะ